เผาฟางในนานั่นแหละแล้วควันมันแบบตึ๊บเลยนะ

แต่พอขับฝ่าไปรถยับเลยค่ะ
ดูสภาพอันนี้ให้เห็นก่อนว่า

เห็นข้างไหมเห็นควันที่มันลอย

ถ้าไม่เปิดไฟมองไม่รู้เลยว่ามีรถกำลังสวนมา
โอ้โหพ่อเผาสุดลูกหูลูกตาเลยเว้ยนะ

คือแบบโพลเพลแล้วแสงสว่างก็ไม่ค่อยจะมี

ซึ่งเหตุการณ์นี้ตำรวจสพเมืองสุพรรณนะ

ที่ตำบลโคโคเท่าอยู่ที่อำเภอเมืองนี่แหละค่ะ
แต่แหมไฟสองข้างทางนี่
โอ้โหเป็นควันกลุ่มควันหนาทึบเลยเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมฉีดน้ำ

แล้วจากการตรวจสอบเนี่ยริมถนนก็ไปเจออีซูซูสีดำ
ทะเบียนกรุงเทพมหานครหน้ารถ
ดูสิฉีกแบบนี้เลยคุณผู้ชม

ซุ้มล้อหลังด้านขวานี่นิสสันสีขาวคันนี้โอ้โห
ก็โดนชนพังเสียหายมันฉีกออกมาเหมือนกันเนี่ยนะคะครับ

เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมขับอยู่เลนขวานะ
ควันมันลอยมาจากทุ่งนาผมมองไม่เห็นทางเลย
จากเลนซ้ายมาเข้าขวาผมเบรกไม่ทัน

อีซูซูบอกว่านี่ขนาดผมมาไม่เร็วนะ
คนในรถผมหกคนไม่ได้มีใครเป็นอะไรมาก
แต่ว่าก็แน่นหน้าอกเพราะว่าก็กระแทกไปเหมือนกันค่ะ
บอกว่าตอนแรกอยู่เลนซ้ายไง
แล้วควันไฟมันลอยมาจากข้างทางก็เลยอะ

แต่ว่ารถที่ตามมาชนท้าย
เพราะว่าเขาก็คงไม่เห็นแหละ
ว่าเราจะเข้าขวาเพราะว่าควันมันทึบมากจริง
ก็อยากฝากไปถึง พวกที่เผาตรงนี้เนี่ยนะคะบอก
อยากให้หยุดเผาเพราะว่าไม่งั้นมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้
ตอนนี้ตำรวจสอบปากคำผู้เสียหายทั้งสองคันแล้ว
แล้วเรื่องเผาเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องให้ท้องถิ่น

ข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งห้ามเผาของทางการจังหวัดสุพรรณบุรีต่อไป

เรื่องไอ้เผาแบบที่นาข้างทางเผาย่าข้างทางแบบนี้ค่ะ